เพราะที่ฟอร์ดพูดมาทั้งหมดเนี่ยนะคะ

มันไม่ได้ตอนนี้เขามีอันใหม่ให้คุณไม่เอาคุณจะกลายเป็นเด็กดื้อได้นะ
อย่างที่บอกครับถ้าเรามีคำอธิบายที่มันมีเหตุมีผลพอ
เราก็ไม่หวาดกลัวต่อแรงกดดันต่าง อืม
การตั้งคณะกรรมการอะไรขึ้นมาเนี่ย
ถ้าเป็นคณะกรรมการที่หาทางออกจริงอันนี้ไม่มีปัญหา
แต่ถ้าตั้งขึ้นมาเพื่อยื้อเวลาอันนี้เราว่าไม่มีประโยชน์อะไรเลย
แล้วอีกอย่างอย่างที่ผมบอกไปครับผมยัง
ยึดมั่นในไอเดียที่ว่าชั้นที่เราสามารถคุยกันได้อย่างสันติ
ในชั้นสสรที่เราจะไปออกแบบ
แล้วก็ได้ผลที่เป็นรูปธรรมไม่ใช่ซื้อเวลาไปวันๆด้วย ก็คือว่าต้องการให้รัฐธรรมนูญเข้าไปแล้วได้ถกกันแต่คุณก็จะไปติดเรื่องสสรอีกแหละ
เพราะว่าสัดส่วนใช่ไหมคะสัดส่วนที่รัฐบาลเสนอกับ

เงื่อนไขคือสองเงื่อนไขของการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หนึ่งสสรที่เป็นผู้ร่างเนี่ยครับ จะต้องมาจากการเลือกตั้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยระบบที่

จะเป็นทางออกที่เราสามารถพูดคุยกันได้ทุกเรื่อง

มัน มันมันสูงสุดนะคะก็คือว่าทุกหมวดไม่เว้น

ถามว่าผู้ชุมนุมเนี่ย

ถ้าบอกจะรีบรีบร้อนไปถามสอสอในสภา ว่าจะเอาแบบไหน
นี่คือกฎหมายน้องก็เรียนกฎหมายเรียนนิติศาสตร์มารัฐศาสตร์มา
จะเอาแค่คนแค่น้องไม่กี่คนเนี่ยตอนนี้เสียงเนี่ยเรียกร้องมันดังแล้ว
คนผู้เกี่ยวข้องอย่างผมเนี่ยสอสอเนี่ย
ก็ต้องผ่านกฎหมาย ก็ต้องเสียงส่วนใหญ่ในสภา
มันถึงจะถึงขั้นตอนตามใจเราได้
แม้กระทั่งเราจะไปทำอะไรที่ไหนเนี่ย
จะซื้อไปดูหนังต้องทำอะไรก็ต้องซื้อตัว
ต้องเดินไประเบียบเวลานะเวลานี้
แต่น้องจะเอาแบบฉันจะไปดูเลยไม่ต้องจ่ายตังค์
คืออะไรก็จะตามใจน้องอย่างเดียวถึงจะถูกต้อง
พี่ว่ามันไปไม่ได้ เอาเอาเสียงส่วนใหญ่ในสภา
สสลมาจากไหนจะแก้อะไรบ้างนะครับ
แล้วต้องถามประชามติเริ่มยังไงก็แล้วแต่
สสคนไหนไม่กล้าลงลงมติว่าต้องแก้ก่อน
แล้วก็ไปถามประชาชนทำประชามติ
ก็ให้ให้อ่านแล้วต้องทำพิติก่อนไหมต้องแก้
ใช่ไหมแล้วไม่มีใครทำหรอกผิดกฎหมาย
ตามใจน้องแต่พวกพี่เดือดร้อน อ่าทาง
คือถ้าการมากล่าวหากันว่าตามใจตัวเอง
ไม่เคารพกฎหมายอันนี้ถือว่าเป็นการกล่าวหาที่เกินจริงไปหน่อย

ข้อเรียกร้องของเราคือข้อเรียกร้องตามกระบวนการ
และเราไม่ได้หักคอว่าคุณต้องทำแบบนี้นะ
แต่คือคุณในฐานะที่เป็นรัฐสภาเนี่ย

แล้วเสียงมันดังพอเสียงมันดังแล้วคนบนท้องถนนผมบอกว่าจำนวน

แต่ละที่เกิดขึ้นผุดขึ้นผุดขึ้นก็แน่นไปหมด

เป็นยังไงบ้างอะกราวกระจายทั่วประเทศ
ทีนี้สิ่งหนึ่งที่เราเรียกร้อง
อย่างที่บอกครับยังไงมันต้องกลับไปทำประชามติอยู่แล้ว

คนออกมาชุมนุมเป็นเสียงส่วนใหญ่ของประเทศจริง ๆ หรือเปล่า

มันต้องทำประชามติก่อน นะครับ อืม

กระบวนการเนี่ยเราบอกว่าว่าตามรัฐธรรมนูญหมดทุกประการครับ

แต่ดิฉันคิดว่ามันน่าจะผ่านสองด่านลำบากมาก
ทั้งเรื่องของที่มาสสร.
และทั้งเรื่องหมวดที่จะแก้ไข

คือว่าการที่จะแก้ไขทุกหมวดโดยไม่เว้นเลยเนี่ย

ซึ่งคุณต้องก็น่าจะประเมินตรงกับดิฉันถูกไหม
ผมมีคำอธิบาย คืออย่างนี้
เสียงในสภาไม่มีมันไม่พอที่จะสนับสนุนข้อเรียกร้องคุณนะข้อนี้
คือถ้าเปิดใจจริงๆเนี่ยทุกหมวดจะต้องพูดถึงได้
แต่อย่างอย่างที่บอกไปมันจะมีมาตราหนึ่งที่ล็อกเอาไว้แล้วว่า
ตรงนี้จะเป็นเส้นที่ข้ามไม่ได้คือมาตราสองร้อยห้าสิบห้า
มาตราสองห้าห้าก็บอกมีสามประเด็นที่ห้ามแก้เด็ดขาด
คือหนึ่งเรื่องของรูปแบบของรัฐจะต้องเป็นรัฐเดี่ยวเท่านั้น
จะต้องเป็นราชอาณาจักรเท่านั้น แล้วก็ต้องเป็นระบอบประชาธิปไตยที่มีพระบาทสมเด็จประมุขเท่านั้น
สามอันเนี้ยคือยังไงเราก็ข้ามเส้นตรงนี้ไม่ได้อยู่แล้ว
แต่ส่วนเรื่องอื่นเนี่ยว่ากันได้
ซึ่งหมายความว่าอะไรคะหมายความว่ายังไงก็ยังเรียกร้องให้แก้ทุกหมวด

ที่ไม่มีเว้นเอาไว้แล้วปล่อยให้เป็นหน้าที่สสร.
เพราะอย่าลืมว่าสองห้าห้าล็อกไว้อยู่แล้วไม่ต้องกลัวใช่ไหม

ผมพูดชัดเจนนะว่าเสียงเฉพาะของกับน้องนะครับ
เสียงส่วนใหญ่ เขาบอกไม่เดือดร้อนเลย
เขาไม่ทำ หมวดหนึ่งหมวดสองเนี่ยนะ
ทำให้วงตระกูลคลายเดือดร้อน นะครับ
ทำให้บ้านเมืองเสียหายตรงไหน นะครับ
เสียงส่วนใหญ่ผมเข้าไปลงพื้นที่ของผมเนี่ย
ก็สถาบันนะครับรักสถาบันไม่ไม่แตะต้อง

คุณโดนจากการที่มีแอบมา ใส่สมองพวกคุณไหม
มีกี่คนที่ต้องการแก้

ผมลงพื้นที่เนี่ย
เมื่อวานนี้คนในพื้นที่ผมเนี่ยไปรับเสด็จ
เกือบ หลักสี่เกือบล้างเลย

คุณฟังเฉพาะของพวกคุณ

ที่บอกพวกน้องว่าควรจะแก้หมวดหนึ่งหมวดสอง

ออกขึ้นมาเวทีเลย นะครับ